คุณแม่คนหนึ่งเขาไปซื้ออาหารมาตุนไว้ที่บ้านนะฮะ
เรื่องของโควิดเดี๋ยวจะมาก็ตุนเอาไว้
หนึ่งในนั้นก็จะมีไส้กรอกเป็นไส้กรอกแดง พอจะเอามาทอดก็ไปเจอว่ามันมีแกนของลูกอมที่เป็นพลาสติกสีขาวๆเนี่ยค่ะ อ้อ ครับครัอา
อยู่ในไส้กรอกก็เลยเอาไปโพสต์ก็เป็นข่าวข่าวออกไป
โรงงานที่เป็นผู้ผลิตเขาเห็นข่าวนี้
ฝากชี้แจงผ่านทางไทยรัฐทีวีมาเขาบอกว่า
เขามีกระบวนการตรวจสอบทุกขั้นตอน
เป็นไปไม่ได้ที่วัตถุแปลกปลอมจะไปอยู่ในไส้กรอกสภาพสมบูรณ์ขนาดนั้นนี่
มันจะสมบูรณ์ขนาดนั้นได้อย่างไรเขาว่าอย่างนั้น

เรื่องราวนี้มันเกิดจากคุณรสสุคลพรมยาซึ่งเป็นชาวบ้านนะ

ตำบลดงพรองอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรำนะ
อย่างที่บอกไปว่าไปซื้อไส้กรอกที่ร้านแห่งหนึ่ง
แถวตลาด เทศบาลแคนดงไปตุนเอาไว้เอาไว้กินช่วงโควิดไม่อยากออกไปไหนนะฮะแต่เมื่อเอาออกไปนึ่งให้ลูกชายกินลูกชายบอกแม่มันมีอะไร
ก็ไม่รู้เนี่ยเหมือนไม้เขาเรียกว่าของที่เสียบอมยิ้มเป็นพลาสติกเป็นหลอดขาวอยู่ในไส้กรอก
เขาก็ตกใจก็ไปดูเออมันก็มีจริง
ก็เลยเอาไปเตือนฝากเตือนผู้บริโภคต้องระวัง
แล้วก็ฝากไปยังผู้ผลิตไส้กรอกต้องใส่ใจเรื่องความสะอาดด้วย
ไม่ได้ต้องการจะเอาเรื่องร้านค้าหรือว่าผู้ผลิตหรอก
พร้อมบอกว่าหากเป็นแท่งพลาสติกเสียไม้อมยิ้มจริง
ก็ไม่รู้ว่ามันมีน้ำลงน้ำลายใครติดมาบ้างหรือเปล่า

ทีนี้เราตามต่อไปยังร้านที่จำหน่ายให้กับคุณรสสุคน
คุณชาลีแจ้งจิตเป็นเจ้าของร้านตามที่ลูกค้าระบุว่าไปซื้อมาจากที่นี่
เขาบอกว่าเขาก็รับมาจากโรงงานแล้วก็มาขายต่ออีกทอดหนึ่ง
ไม่รู้จริงว่าสิ่งแปลกปลอมมันมีได้อย่างไร
เพราะไส้กรอกทุกถุงมันบรรจุใส่ถุงมาจากโรงงาน

แต่หากมีสิ่งแปลกปลอมจริงลูกค้าก็แจ้ง

แล้วก็ดูแลให้รอบครอบมากกว่านี้ต่อไป
ส่วนความคืบหน้าเรื่องนี้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมล่าสุด
ผู้จัดการฝ่ายขายของโรงงานผลิตไส้กรอก
ชื่อว่าคุณเศษพุ่มพันธ์เขาชี้แจงบอกว่า
กระบวนการผลิตไส้กรอกจะมีฝ่ายตรวจสอบคุณภาพ
ตรวจอย่างละเอียดเข้มงวดในทุกขั้นตอน
ตั้งแต่การรับวัตถุดิบการบด
สับผสมให้เนื้อมันเนียนละเอียด

ในรูปร่างที่สมบูรณ์เหมือนท่อ
หรือว่าแกนของลูกอมอมยิ้มแบบนี้
พอผ่านกระบวนการนี้เสร็จก็ต้องไปอบผ่านความร้อนอีก
แล้วก็ต้องไปบรรจุใส่บรรจุพันธุ์ใส่ถุงหีบห่อต่อไป
เครื่องบรรจุอัตโนมัติเนี่ยนะฮะก็ทำงานไปแล้วก็เก็บรักษาในคลังสินค้า
ตลอดจนไปถึงมือของผู้บริโภคในขั้นตอนของการส่งออกไปจำหน่ายนะฮะ
คุณเศษยืนยันว่าโรงงานไม่ทราบจริงว่าขั้นตอนตรงนี้เนี่ย
มันจะมีอะไรแปลกปลอมได้อย่างไร
แล้วก็จะไปคุยกันกับทางด้านของโรงงาน
แล้วก็จะนำเสนอให้คุณผู้ชมติดตามต่อไป
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมเจอแบบนี้ก็บอกได้โพสต์ได้
จะได้มีการตรวจสอบกันต่อว่ามันจริงเท็จอย่างไร
ใช่เป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลยนะคะเรื่องของอาหารการกินเนี่ย
คือมีทุกข์ก็มาบอกเรายินดีเลย
และอยากจะชี้แจงเราก็จะให้ความเป็นธรรมไม่ต้องห่วงนะฮะ